มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมไม่ยอมหลบหลบรถกู้ภัยนะคะ
ตอนนี้ถูกแชร์กันกระช่อนโลกออนไลน์เลยไปดูคลิปนี้กันค่ะ
มึงนี่แม่งเอ้ยขอให้เป็นญาติมึง
เดี๋ยวส่งที่ ซ้ายด้วยค่ะซ้ายด้วยซ้ายด้วย
กำลังจะตายเข้าใจไหม
กู้ภัยเขาก็ร้อนใจนะอยากจะไปช่วยคนเจ็บ
เพราะว่าเขาได้รับแจ้งบอกว่ามีอุบัติเหตุรถชนกัน
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ นี่ค่ะคือตอนที่ได้รับแจ้ง ครับ
คุณเชื่อไหมว่ากู้ภัยคนที่เป็นคนขับเนี่ยเขากำลัง
ถึงขั้นต้องวางช้อนณเดี๋ยวนั้นเลย
แล้วก็รีบเอารถออกมาจะไปช่วยคนเจ็บ
แล้วระหว่างทางคุณเห็นไหมว่าสิ่งที่เขาเจอคืออะไร
กระบะคันหน้าค่ะไม่ยอมหลบรถกู้ภัยนะคะ
จะบอกว่าไม่ได้ยินเหรอไม่น่าจะใช่
เพราะไซเลนก็เสียงดังบีบแตรก็แล้ว
ประกาศผ่านลำโพงก็แล้วแต่ทำไม
ไม่หยุดด้านหน้าก็ว่างทำไมไม่หาที่จอดหลบไปก่อน

คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่ชื่อว่าช่างนาฟอู่บ้านกลางค่ะ
ระบุข้อความบอกว่ากระบะแล้งน้ำใจไม่หลบทางให้รถกู้ภัยหลบทางให้พวกผมเถอะครับ
คนที่พวกผมกำลังไปช่วยอาจจะเป็นญาติของคุณนะคะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะว่ารถกระบะสีเทาด้านหน้าเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงนะคะ
ทีนี้คุณรู้ไหมว่าเขาขับตามกันไปแบบนี้หกกิโลเมตร ไกลนะไกลนะคะ โอ้โห
พอถึงจุดปลอดภัยคือคุณได้ยินไหมว่าผู้หญิงที่อยู่ในรถของกู้ภัยเนี่ย
เขาบอกแซงเลยบังแซงเลยบังบอกแซงไม่ได้มันเป็นทางโค้งซึ่งก็จริง
บางตัดสินใจถูก ถูกค่ะไม่งั้นแล้วรถกู้ภัยเองนั่นแหละอาจจะเป็นคันที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
พอขับไล่กันไปแบบนี้สักประมาณหกกิโลเมตรไปถึงจุดที่ปลอดภัย
รถกู้ภัยก็ขับแซงขึ้นไปนะคะทีนี้เรื่องนี้เราได้รับการชี้แจงจากคนที่เอามาโพสต์
เขาบอกว่าคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนที่ขับรถตู้กู้ชีพเนี่ยที่นำคลิปมาแชร์เนี่ย
ไม่ได้ต้องการจะประนามใครนะแต่อยากให้พี่น้องประชาชนช่วยกันเปิดทางให้รถกู้ภัย
หรือรถพยาบาลด้วยในวันนั้นหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุเขาเองกำลังนั่งกินข้าวอยู่
ก็ต้องรีบวางช้อนแล้วรีบบึงออกไปช่วยคนขับแบบช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุทันที
แล้วระหว่างทางกลับมาเจอแบบนี้อาจทำให้ไปช่วยคนเจ็บไม่ทัน
จึงอยากให้คนขับเนี่ยช่วยหลบทางกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ตอนนั้นที่เขาได้รับแจ้งก็คือเป็นอุบัติเหตุรถกระบะชนกัน
ที่ถนนเพชรเกษมอ่าวลึกกระบี่นะคะ